คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าให้นะคะกรณีคุณหมอที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ทำคลอดแล้วก็เด็กเสียชีวิตนะคะวันนี้ทีมข่าวของเรานะคะ
ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องอาร์มหนึ่งในเด็กที่เสียชีวิตค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไป พาพ่อแม่ของน้องอาร์มไปที่โรงพยาบาลเลยนะคะ
เราพาคุณแม่ธัญลักษณ์เสือขำคุณพ่อเอกชัยเสือขำ
ไปพบกับผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาครในแพทย์ธรรมวิทย์เกื้อกูลเกียรติ
ไปสอบถามค่ะเพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าเมื่อวานนี้
ทางโรงพยาบาลสมุทรสาครแถลงข่าวว่าฝังร่างของน้องอาร์มไปแล้ว
คำถามคือทำไมโรงพยาบาลไม่บอกพ่อแม่ว่าจะนำศพของน้องไปฝัง
พ่อแม่ก็เลยไม่พอใจพ่อแม่ไม่มั่นใจ
ว่าหมอเนี่ยทำคลอดน้องอาร์มเสียชีวิตจะรับผิดชอบหรือเปล่า
คิดว่าเออเขาคงต้องทำลูกเราดีเพราะตอนนั้นมาเข้ามาในสภาพที่ว่าเรา
ใจสลายจิตใจย่ำแย่แล้วก็เลยคิดอะไรไม่ออก
คิดอะไรไม่ทันตอนนั้นแต่ก็ถามเขาอยู่ว่า
ต้องมีการเซ็นเอกสารอะไรไหมแต่นางพยาบาลบอกว่าไม่ต้องมีการเซ็นเอกสารอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวโรงพยาบาลจะจัดการให้เองพอหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีการติดต่อพวกหนูมาเลย
จนทุกวันนี้หนูอยากถามว่าร่างลูกหนูอยู่ไหน
ทีนี้ค่ะคือทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงนะคะ
เป็นรองผู้มนุยการโรงพยาบาลนะคะในแพทย์ธรรมวิทย์
ชี้แจงบอกว่าตามขั้นตอนของโรงพยาบาลเนี่ยหลังเด็กเสียชีวิต
ญาติแจ้งทางโรงพยาบาลว่าไม่ประสงค์รับศพ
ก็เลยเก็บรักษาเอาไว้ให้ก็จะรอจำนวนศพเด็กมาก
พอก็ประสานส่งต่อให้กู้ภัยนำไปฝังที่สุสานนำเก๊ก
เชื่อว่าการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนไข้อาจจะผิดพลาด
ทำให้ญาติเข้าใจผิดว่าศพเด็กยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ในขณะที่โรงพยาบาลนำศพน้องอามไปฝังเรียบร้อยแล้ว
อาจจะเป็นเพราะกระบวนการที่ตกหล่นตั้งแต่ตอนต้นนะคะ
ก็เลยทำให้โรงพยาบาลก็เข้าใจว่าญาติให้โรงพยาบาลดำเนินการได้เลย

อันนี้คือทางรองภูมิในการโรงพยาบาลสมุทรสาครชี้แจงมานะคะ
ส่วนการเอาผิดกับหมอที่ทำคลอดจนเด็กเสียชีวิตเนี่ย

ถ้าพบว่าหมอมีความผิดจริงจะดำเนินการแน่นอน
ทีมข่าวก็ประสานไปที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
ที่เป็นผู้ดูแลสุสานหนำเก๊กด้วยนะคะ
นายนัทธันหุตะเสวี
ก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อสิบกันยายนนะคะ
กู้ภัยได้รับการประสานงานจากโรงพยาบาล
ให้รับศพเด็กกว่าสี่สิบศพ

ตามรายละเอียดเอกสารที่แนบมากับศพ
ซึ่งไม่พบเอกสารยืนยันญาติของทางกับน้องอาร์มนะคะ
กู้ภัยก็เลยฝังไว้ในสุสานหนำเก๊ก
รวมกับศพเด็กอื่นที่เป็นศพเด็กรายญาติ
จำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ศพค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถขุดศพน้องอาร์มขึ้นมาได้
เพราะว่าฝนมันตกอะค่ะก็เลยไม่สามารถไปตรวจสอบได้นะคะ
รวมถึงระยะเวลาการฝังศพเนี่ยมันผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว
ก็อาจจะทำให้น้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยเปลือเปื้อนป้ายชื่อ
ทำให้ตรวจสอบไม่ได้ว่าศพไหนคือศพของน้องอาร์มค่ะ
แล้วก็ยังต้องรอเอกสารจากโรงพยาบาลเพื่อมายืนยันก่อนด้วย
ว่าก่อนส่งศพน้องไปฝังเนี่ยที่ตัวน้องมีสายรัดข้อมือ
มีชื่อที่ผ้าห่อศพหรืออะไรหรือเปล่าเวลาขุดขึ้นมาเนี่ยจะได้ตรวจสอบได้นะคะ
และถ้าโรงพยาบาลไม่มีเอกสารยืนยันจริง
ทุกปีทางสุสานจะมีการขุดศพขึ้นมาทำบุญอยู่แล้ว
ก็ให้พ่อแม่น้องอาร์มเนี่ยเดินทางมาทำบุญร่วมได้
ก็แค่ระบุเลขคอนโดที่ฝังก็คือเลขสามหนึ่ง
เพื่อจะได้มาทำบุญให้น้องอะนะคะ
น่าจะประมาณเกือบสี่สิบศพเป็นศพอื่นๆด้วยศพศพก็นำเข้าสู่สารของเราตามปกติแยกของเด็กของผู้ใหญ่อ๋อที่ที่ที่ขุดขึ้นมาคือตอนเนี้ย
หรือเรื่องรายชื่อต้องถามทางโรงพยาบาลเองคือยังไม่ยืนยันนะฮะเรื่องเอกสารเรื่องข้อมูลต่างๆทางโรงพยาบาลไม่มีให้ให้ทางเราเราก็ไม่สามารถที่จะนำขึ้นมาได้หรือว่าตรวจสอบได้ รู้ได้ไงว่าคือหลุมไหนอันไหนของน้อง อ๋อรู้

ก็คือมีตีเลขอะไรเรียบร้อยแล้วครับผม
ทีนี้พ่อกับแม่ค่ะถึงแม้ว่าฝนจะตก

ก็ยังคงตัดสินใจขอเดินทางไปตรวจสอบในสุสานน้ำเก๊ก
ซึ่งทางพื้นที่เขาก็ขออนุญาตไม่ให้บันทึกภาพ

กับแม่พยายามจะเข้าไปตามหาศพของลูกชาย
ตามเลขคอนโดสุสานเลขสามหนึ่งเจ็ดตามที่กู้ภัยบอก
พ่อแม่บอกว่าพอไปถึงเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า

บอกกับน้องอาร์มบอกว่าพ่อขอโทษที่ทิ้งหนูไว้ตรงนี้

และพ่อจะแก้ไขพาหนูไปทำพิธีอย่างถูกต้อง
พ่อแม่บอกว่าวันนี้ก็ผิดหวังนิดหน่อยนะคะ
กู้ภัยไม่สามารถขุดศพลูกขึ้นมาให้ได้
แต่ยังคงยืนยันว่าจะเอาเรื่องหมอที่ทำคลอด

เพราะมันผิดพลาดตั้งแต่โรงพยาบาลทำเอกสารแล้ว
และยังไงพ่อแม่บอกว่าต้องขุดศพลูกออกมาให้ได้ค่ะ
ผิดต่อลูกว่าที่พ่อปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยพ่อไม่น่าไม่ไม่
ไม่น่าปล่อยให้ทำเรื่องอันนี้ให้เลย
ผมก็นึกว่าที่นี่มันจะตรวจสอบได้ไงที่ว่า
ที่ว่าตรวจสอบได้ว่าลูกเราอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหนได้นะครับนะเราอยากจะรับศพกลับไปอีกหน่อยเรามีเรี่ยวแรงแล้วก็กลับไปรับศพเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนี้เลยเราไม่รู้ด้วยตอนแรกถามเขาเขาก็ยังไม่บอกเลยว่า ว่าศพน้องเราลูกเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอยากจะทำให้เขา ไป ทำพิธีให้เขาแบบสมเป็นเป็นลูกเราอะ ทำถูกต้องตามประเพณีศาสนาของที่เราทำมาอะไรเงี้ย
ที่จะถึงนี้นะคะนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรมค่ะ
ก็จะพาพ่อแม่ทั้งสามครอบครัวเลย
ไปสอบถามความคืบหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
แล้วก็จะประสานขอให้ช่วยขุดร่างน้องอาร์มมาคืนพ่อแม่
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาด้วยนะคะ